ในเมื่อพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกาย

กีฬาอะไรที่สามารถช่วยให้หลายคนมารวมตัวกันได้ก็กีฬาสีไง
กีฬาสีของประจำหมู่บงหมู่บ้านอะไรแบบนี้
อย่างเช่นที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาจัดงานนี้ขึ้นมา

นี่แค่น้ำจิ้มนะ บรรยากาศภายในงานน่ะสนุกจริง ๆ ครับ เพราะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ที่ทางเทศบาลตำบลท่าพุทราเขาได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาประจำปีเชื่อมความสัมพันธ์ ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชน และเป็จ้า ค่ะ นการช่วยรณรงค์

สุดยอดแล้วนี่คลาสสิกมากๆชากเยอร์ชากเยอร์นะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจดึงกันไปดึงกันมาโอ้โหอีกฝ่ายหนึ่งล้มก็เรียบร้อยแพ้กันไป
แต่กีฬาแบบนี้เป็นอะไรที่สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีอย่างแรง
และนี่การกินลำบาก
ลำบาก โอ้กินวิบาก

กว่าจะเป่าแป้งกว่าจะกินนั่นกินนี่หมด
แล้วก็ต้องมาปิดตรงปิดตาทาหน้าเพื่อน
เอาเอาเอาเอากลับบ้านไป

นี่เอามะเขือตีผู้ชายจะถนัดหน่อย

เขาจะมีสมดุลที่ดี
ผู้หญิงก็ทำได้เออผู้หญิงชนะมาแล้วนะจ๊ะ

นี่คุณผู้ชมครับเป่าลูกโป่งให้แตกนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะ

เป่าไปมากคุณจะรู้สึกอะไรรู้ไหม

ไอ้ตรงแก้มตรงกามอะมันรู้สึก

ออารมณ์เหมือนจะเป็นคางทูมจริง
เอามาให้ดูเป็นสีสันภายในงานนะครับคุณผู้ชมครับ

ใช่ถูกต้องนะคะก็เป็นกีฬาสร้างความสมัครสมาน
สามัคคีกันในชุมชนในหมู่บ้านนั่นเองเนาะ